เรามาดูความคืบหน้าของครูที่ตบบ้องหูลูกศิษย์นะครับ
กำลังต่อว่าน้องนักเรียนชายคนหนึ่ง
น้องนักเรียนชายเขาก้มหน้าก้มตาแบบสำนึกผิดอยู่นะครับ
จากนั้นครูก็มาดึงหูเด็ก
แล้วก็ใช้มือตบเข้าไปที่บ้องหูของนักเรียนใช่
นักเรียนไม่มีท่าทีว่าจะต่อสู้หรือว่าขัดขืน
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้แล้วมาเผยแพร่นะครับ

แต่ก่อนอื่นดูคลิปส่วนหนึ่งก่อนนะครับ
คือคนที่เอาคลิปมาเผยแพร่เขาบอกว่า

ลูกกูจึงไม่อยากไปโรงเรียนช่วยกันแชร์แน่เด้อ
บ้านสว่างสิได้ดังนำเขาแน่

ก็บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนขยายโอกาสแห่งหนึ่ง
เปิดสอนตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงม สาม ในเขตตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดความเห็นจำนวนมากนะครับ
วันนี้ทางด้านของรองผู้มนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาสุรินทร์
หนึ่งก็คือนายวัญชัยคำพาวงศ์
ได้เรียกประชุมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ทั้งครูและผู้ปกครองเพื่อยุติปัญหานี้นะครับ
โดยก่อนหน้านี้ได้สั่งให้ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงให้เสร็จ
ภายในวันนี้คือ สี่ มิถุนายนนะครับ
ส่วนบรรยากาศในโรงเรียนวันนี้ยังทำการเรียนการสอนตามปกติ
ด้านของนายเริงศักดิ์หานมานพ
ผอโรงเรียนสว่างโนนแดงเปิดเผยครับว่า
จริงแล้วครูกาหลงคุณครูที่ทำโทษเด็กเนี่ย
เป็นครูที่มีความสามารถในการสอนภาษาไทย
มีความมุ่งมั่นและตั้งเป้าหมายไว้สูงมาก
หากเด็กไม่ทำการบ้านไม่ส่งงานตามเป้าหมายก็จะเข้มงวด
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทางโรงเรียนไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบ
และได้กำชับครูกาหลงให้ระมัดระวัง
เพราะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในคาบเรียนวิชาภาษาไทย
ครูเรียกให้เด็กทุกคนมาส่งการบ้านตามปกติทุกวัน
แต่ที่ครูโมโหที่เด็กนักเรียนผู้ชายส่วนใหญ่
ไม่ได้ส่งกันบ้านจึงถูกลงโทษตามที่ปรากฏในคลิปเนี่ยนะครับ
ขณะที่ผู้ปกครองของเด็กเองนะครับก็บอกว่าลูกชายเนี่ย
เป็นเด็กที่บกพร่องในการเรียนรู้อ่านช้าคิดช้า
ครูก็ต้องทำใจก็ต้องเข้าใจ
อย่าไปเร่งให้เด็กเรียนรู้เร็วเหมือนเด็กคนอื่น
เสียใจนะครับที่ครูลงโทษลูกแบบนี้
แม่เองก็ยังไม่เคยทำกับลูกเลย
ตอนนี้กลายเป็นว่าเด็กไม่อยากเข้าเรียนกับครูคนนี้
พ่อแม่จะให้ลูกย้ายโรงเรียนกันแล้ว
ถ้าครูจะอยู่สอนต่อก็ต้องปรับตัวเอง
ไม่ลงโทษเด็กแบบนี้คือต้องเข้าใจเด็กนะครับ

ครูคนนี้มีพฤติกรรมเข้มงวด
แล้วก็ลงโทษเด็กในลักษณะนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ
และเคยมีการร้องเรียนกับทางโรงเรียนไปแล้ว
ส่วนเด็กนักเรียนที่ถูกครูกาหลงลงโทษ
ด้วยการใช้ฝ่ามือตบเข้าที่ศีรษะแล้วก็บ้องหูเนี่ยนะฮะ
รับว่าเขาเองก็ไม่ได้ส่งงานจริง
ก็ติดปัญหาเรื่องของการอ่านหนังสือ
ก็คืออ่านไม่ได้ทั้งหมดอ่านไม่คล่องทั้งหมดนะครับ
ก็เลยไม่ค่อยได้ส่งการบ้านเท่าไหร่นักนะครับ
พอเห็นแบบนี้มันก็สะเทือนใจเหมือนกันนะคะ